เป็นไรพี่ เป็นไร ว่าพ่อแม่ผมไม่มีใครแล้ว ตาตาพี่เหยียบเลย เป็นไรพี่ โอ้ไม่ได้ บอบอพี่อย่ามุดเข้า
ล้องั้นไม่เอา อากินครก บอสโอ้ยหาเรื่องแล้ว เนี่ยเขาต้องตะโกน
ไม่ได้ไม่ได้พี่จะมามุดเข้าล้อแบบนี้ไม่ได้ลุกเนี่ยค่ะ
นอนใส่กางเกงตัวเดียวอยู่บนถนนบอกเหยียบผมเลยเหยียบผมให้ตายค่ะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ขออนุญาตไม่อ่านชื่อ
คุณผู้ชมอ่านชื่อเฟซบุ๊คเขาเองบนหน้าจอนะคะ
ไม่มีจะจุดแต่แปลกเพื่อนเรียกเสีย
เขียนไว้บอกว่าเกือบเหยียบคนตายแล้วไหมล่ะทะเลาะกับเมียมานอนให้รถเหยียบ
ตอนแรกกระโดดออกมาด้วยนะดีถ่ายไม่ทันอะ ผู้สื่อข่าวเราเห็นคลิปนี้ปุ๊บลงพื้นที่เลยค่ะ
ที่ตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นถนนในหมู่บ้านที่จะเชื่อมกับถนนสายหลักเส้นทางรัตนบุรีสุรินทร์นี่แหละ
ชายในคลิปที่ไปนอนจะให้รถเหยียบเนี่ยนะคะชื่อชัยวัฒน์หรือในป๋อง
พื้นเพเป็นคนลำปาง เราได้คุยกับป๋องนี่นี่นี่
คนนี้แหละคนนี้แหละครับพี่ป๋องเกิดอะไรขึ้น
พี่ไปนอนขวางรถแบบนั้นทำไมเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไปขายไอติม
ขายไอศกรีมอะนะไปขายไอติมแล้วมีคนขายยาบ้าคืนให้สองเม็ด
เม็ดละแปดสิบบาทก็ซื้อ ครับ ซื้อมาเสพเสพเสร็จปุ๊บคลั่งเลย
แล้วทะเลาะกับเมียด้วยจริงตั้งใจจะเก็บของไปหาญาติที่จังหวัดเลย
ก็เขาไล่ก็ต้องไปปวดหัวเหมือนกัน ที่ไปเมื่อคืนนี้คือประชดเมียหรือยังไง
เช้าไปคุยกับผู้ใหญ่ คุยกันว่ายังไงคุยผู้ใหญ่
ก็ว่าเขาจะไปก็ไปผมว่าเดี๋ยวผมขอไปพรุ่งนี้เช้า
ผมขอนอนก่อนรอหายเมาก่อน

พี่ป๋องบอกรอหายเมาก่อนนะ
คือถ้าฟังจากเรื่องที่พี่ป๋องเล่าพี่ป๋องก็คือเมายาบ้าใช่ไหมเนี่ย
แล้วพี่จะได้เก็บของไปหาญาติที่จังหวัดเลยเหรอพี่เมายาบ้าเนี่ย
ได้คุยกับภรรยาของพี่ป๋องด้วยนะคะภรรยาบอกโอ้โห
เสพยาเป็นว่าเล่นและนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันก็เอือมเป็นเหมือนกันนะ
ตอนนี้ไม่อยากจะนับเป็นสามีแล้วไม่อยากจะเกี่ยวข้องอะไรกันอีก

คนคนนี้น่าจะเลวมาจากแถวบ้านแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็มาเลวที่นี่ต่อแล้วเพิ่งจะมาเลว
เพิ่งจะแม่เข้าใจว่าจะคนจะแบบอยู่มานานแล้วจะเหิมเกิมอะไร
บ้าบ่ออะไร มีชาวบ้านเข้าไปบอกว่าเฮ้ยไปเอาผัวมึงเอ้ยมันตาย
เอารถมอไซค์กูออกมาด้วยปล่อยให้มันตายบอกทุกคนกูไม่เอาเรื่อง
แม่พูดงั้น สุดจะทนแล้ว แมน ใช่
ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ก็เคยโทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มานำตัวป๋องไปรักษาแล้วอะ
พอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาป๋องก็หนีทุกรอบ
หนีเสร็จพอเจ้าหน้าที่กลับป๋องก็กลับมาสร้างความเดือดร้อนใหม่แบบนี้อีกอะ
เมื่อเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ห้ามผู้นำชุมชนกลับไปแล้ว
แกก็ออกมาอารวาสอีกเหมือนเดิมมันก็เป็นปัญหาอย่างนี้แหละครับ
เราก็จะมาเฝ้าระวังอยู่อย่างเดียวก็คงไม่ไหวครับทั้งวันทั้งคืน
ครับผมวันนั้นมีทั้งรถเก๋งทั้งหกล้อกระจกแตก
แล้วก็อีกหลายคันครับที่ที่หลบแล้ว เสี่ยงต่ออันตรายมากเลยน่ากลัวครับ
เบื้องต้นตรวจสอบประวัติของพี่ป๋องไปเนี่ยนะคะพี่ป๋องเองเคยติดคุกมาแล้วนะคะ
คดีร่วมกันปล้นรุมโทรมปี๓๘
ติดคุกอยู่บางขวางสิบหกปีเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปี
ห้าสี่ หลังออกมาก็มาทำงานแล้วก็เจอกับภรรยาคนปัจจุบัน
แล้วก็เลยย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
แต่สงสัยจะต้องกลับเข้าไปนอนคุกอีกหรือเปล่าเนี่ย
ก็ พี่ใจเย็นๆนะครับอย่าทำแบบนี้นะมันอันตรายนะ